รุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งพี่ดูสัญญากับพี่บุ๋มตีรัก
ยังไงต้องบอกเลยพี่ดูสัญญาเนี่ยเมื่อก่อนหูดังมาก
คือสมัยเด็กเราดูละครพี่ดูตลอดนะคะ
ล่าสุดกลับมาเล่นละครแล้วค่ะคุณผู้ชม
ต้องบอกว่าเป็นละครเรื่องหนึ่งของพี่ชอต
รวบรวมรุ่นใหญ่ใจต้องนิ่งมาหมดเลยค่ะคุณผู้ชม
พี่บุ๋มตีรักเนี่ยนางเอกละครแม่นาคเนี่ยลง
คือเขาบอกไม่ได้เล่นละครมา ยี่สิบเก้า ปีมาเล่นนะคุณผู้ชม
พี่ดูสัญญาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยไม่ใช่จะไม่รับงานแสดงนะคะ

พอเริ่มเคลียร์คิวได้ก็เลยเริ่มกลับมารับงานกันแบบรัว
เนี่ยเมื่อก่อนแกดังมากเล่นกับพี่หน่อยบุษกรเล่นกับพี่แมมเยอะจริงๆเอาไปฟังเพลงพี่ดูหน่อยใช่ค่ะ จริงๆนะไม่เคยบอกว่าไม่รับละคร
เลยครับมันก็มีช่วงเวลาของรายการที่มันจะเหลือน้อยลงอันนี้เป็นธรรมชาติที่เราก็เห็นกันอยู่นะครับก็จะมีเวลามากขึ้นก็
สามารถจัดคิวให้กับละครได้ไม่เคยปฏิเสธว่าฉันไม่เล่นละครฉันไม่เล่นแสดง
ภาพยนตร์ ดูเป็นพระเอกเขี้ยวเสน่ห์คนหนึ่งเลยนะ
ยุคหนึ่งอะค่ะคุณผู้ชมพูดถึงพี่บุ๋มตีรักค่ะเปิดใจบอกว่านอกจากพี่จะกลับ

ความจริงแล้วพี่เป็นเอฟซีพี่ป้องนวัด

โหก็ยี่สิบเก้าปีคุณน้อง
ที่พี่ไม่ได้รับเล่นละครเลยนะคะ

ใหญ่จริงนะห้าสิบกว่าเนี่ย

คือพี่ชอตให้ทีมงานชื่อน้องเลียติดต่อพี่

มีแต่คนถามพี่ทั้งนั้นเลยน้องวันนี้ว่า

ความหน้าม้าทำให้รู้ว่า
ฉันต้องมีชีวิตยืนยาวดูตัวเลขต่อไปไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันนะคะ
ทำให้หน้าเด็กเหมือนกันเนาะสดใสนะคะ